เราก้าวมาจากไม่มีอะไรจนเรามาซื้อตึกตั้งเจ็ดห้องแปดห้องทำโรงงานซื้อซื้อเครื่องจักรซื้ออะไรเราก็มาจากศูนย์นะคะมาจากเงินกู้ ตอนแรกเลยฝันอย่างเดียวว่า อยากเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเพราะเราเรารักมากเรื่องอาหารไทยขนมไทยเป็นชีวิตจิตใจที่รักมาก
ๆมาในชีวิตตั้งแต่โตมาเลย ทีนี้มีวันหนึ่งเราก็เลยว่าเออ เงินเดือนลูกจ้างชั่วคราวมันได้น้อยเราก็กลับมาลองตำน้ำพริกไปแจกจ่ายเขากินเขาก็ชมว่าอร่อยเราก็เลยไปชวนเพื่อนๆที่ทำนาอยู่ลองมาทำน้ำพริกตำน้ำพริกขายกันไหมเพราะฉะนั้นเราเริ่มทำปุ๊บเราก็ขายดีขายดีมันก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมี ซื้อสูตรตำราอาหารคือพยายามที่หาสูตรน้ำพริกให้ได้มากที่สุดผสมจนได้สูตรเข้าที่แล้วเป็นที่ยอมรับของทั่วๆไปน้ำพริกเราก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากทำน้ำพริกหนึ่งอย่างสองอย่าง

เติมเต็มมีทุนสำรองที่จะทำต่อยอดได้อะ